เอาคุณผู้ชมคะแหมเรียกได้ว่าดูเดือดจริงๆนะคะสำหรับคุณชูวิทย์นี่ก็ออกเดินหน้าออกมาแฉอย่างต่อเนื่องมีหลักฐานมีอะไรต่างๆนานามากมายแล้วในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของคดีทุนจีนสีเทาเนี่ยแหละค่ะของนายตู้ห่าวแล้วก็พวกสอบสวนก็พบว่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเอี่ยวเรื่องนี้ด้วยมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเขา
บอกว่ามีกันตั้งแต่ระดับชั้นประทวนไปจนถึงนายพล เดี๋ยววันนี้เนี่ยทางด้านของอาจารย์สุภาพนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์จะมาพูดเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณดอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คดีนี้กลายเป็นหนังเรื่องยาว
พอเป็นหนังเรื่องยาวตัวละครที่เกี่ยวข้องมีมาก
ทั้งฝ่ายผู้ต้องหาและฝ่ายของตำรวจ
พอมีผู้ที่มาเกี่ยวข้องมาก ก็กลายเป็นว่า
ปัญหามันเกิดทำให้ประชาชนสับสน ฝ่ายตำรวจนั้นมีตั้งแต่
ผบตรที่ตอนหลังประกาศว่าจะลงมารับผิดชอบคดีนี้เอง
ก่อนหน้านี้ปล่อยให้ผู้ช่วยผบตรพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์
เป็นคนควบคุมดูแล คดีในฐานะ รองผบตร.
ดูงานฝ่ายสอบสวน ในขณะเดียวกัน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ก็ถือว่าเป็นตัวหลัก
เพราะคดีเกิดขึ้นในกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วถ้าคดีนี้เป็นคดีข้ามชาติก็จะมีอัยการ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น มันมีตัวละครเกี่ยวข้องหลายคน
ก็เลยทำให้ข้อมูลออกมาไม่ตรงกัน อะไรคือต้นเหตุของความสับสนของคดีนี้
เราต้องฟังจากคนที่ เคยเป็นตำรวจ
เคยเป็นพนักงานสอบสวน ท่านจับตาดูเรื่องนี้
แล้วเดี๋ยวจะตอบคำถามว่า มันมีอะไรที่
ที่ดูเหมือนว่าผิดปกติมันมีอะไรที่ในสายตาพนักงานสอบสวนที่บอกว่า
มันไม่ชอบมาพากล มันมีอะไรที่จะบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันแปลก
ผมจะคุยเรื่องนี้กับพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
อย่างที่บอกในฐานะตำรวจเก่าในฐานะเป็นพนักงานสอบสวนมาก่อน
มีอะไรไหมครับที่ตั้งข้อสังเกตว่า มันมันไม่ชอบมาปานกล
มันมีแปลกเกี่ยวกับเรื่องคดีตู้เห่าในสายตาของท่าน อ๋อครับ
ในเบื้องต้นนะครับต้องเข้าใจว่าประชาชนส่วนใหญ่นะฮะ
ของประเทศก็ไม่มีความเชื่อมั่นในระบบการสอบสวนของตำรวจเราอยู่แล้วนะฮะ
ในทุกคดีนะในแทบทุกคดีแล้วก็คดีนี้นะฮะ
ในตู้ห่าวเนี่ยผู้คนที่อยู่ในแวดวงเนี่ย
เขาก็รู้กันดีว่าในตู้ห่าวเนี่ยนะฮะมีความสัมพันธ์กับตำรวจผู้ใหญ่มานานเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะ
ระดับพลตำรวจพลตำรวจเอกก็ไปเปิดร้านทำมาหากินอะไรกันนะครับ
สายพงสายเพชรอะไรก็ว่า ไป นะฮะ แล้วก็มีมีคดีที่สำคัญคดีหนึ่งคือคดีทำร้ายนะฮะ อืม อืม อืม
ร่างกายคดีพยายามฆ่ารปภนะฮะแล้วก็เผาสวนงูนั่นก็หลุดมานะฮะ
อันนั้นสอบสวนอยู่ห้าปีนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ส่งอัยการสั่งไม่ฟ้องเมื่อปีหกศูนย์หกหนึ่งนี่เอง
ก็หลุดนะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ประชาชนรู้ว่าโอ้เขาเป็นคนที่มี connection แหละนะฮะ
แล้วระบบการสอบสวนเนี่ยจะไปทางไหนก็ได้นะฮะจะให้ฟ้องก็ได้ไม่ฟ้องก็ได้นะฮะ
อายการก็เป็นแพะไปในคดีนั้นนะฮะเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ย
เมื่อเขามาเกิดอีกคดีหนึ่งนะฮะในเรื่องของผับชิ่งหลิงเนี่ยนะฮะ
ก็ขอเรียนว่าจริงเนี่ยผมว่าเขาก็ผมไม่ทราบว่าเขาเปิดมานานเท่าไหร่นะ
แต่คงวันที่ถูกวันที่ถูกจับคงไม่ได้มาเปิดเมื่อเมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คงน่าจะเปิดมาเป็นเดือนแล้วล่ะครับดูลักษณะนะฮะของการเปิดเนี่ย
แล้วการไปจับกลุ่มเนี่ยนะฮะมันก็สืบเนื่องมาจากถ้าจำย้อนให้ดีนะฮะ
ก็มีที่พัทยาใช่ไหมที่มีคนจีนเปิดผับนะฮะ
แล้วก็ว่าจ่ายทุกหน่วยแล้วอะไรเนี่ยนะฮะเป็นข่าวอื้อเฉาอยู่นะฮะแล้วก็
ต่อจากนั้นก็มีผู้หญิงนะฮะหญิงสาวชาวจีนที่เป็นไฮโซ
สุธิศาลนะฮะก็เป็นเหตุให้มีความเคลื่อนไหว
มีความตื่นตัวทั้งจากรัฐบาลจีนแล้วก็อ่า
ตำรวจที่เกี่ยวข้องจึงเข้าไปตรวจค้น

เพื่อยาเสพติดคงจะเป็นการตรวจจับ
เปิดสถานบริการไม่รับอนุญาตธรรมดา
แต่ก็ไปเจอยาเสพติดด้วยนะครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่า
ก็ไม่ได้มีการจับกลุ่มดำเนินคดีในตู้ห่าวในวันนั้น
ทั้งที่มีข้อมูลมีผู้ช่วยพบตรออกมาบอกว่านาย
ตู้ห่าวก็อยู่ในในนั้นแต่ไม่ได้ถูกจับนะ
แต่มีการจับรอปภมีการตั้งข้อหากับรอปภ.
ซึ่งเหมือนเป็นลูกจ้างรับเงินเดือนกี่บาทก็ไม่ทราบ
ก็ว่าเขาเป็นผู้อะไรเปิดสถานบริการไม่รับอนุญาต
แล้วก็มันก็ผิดข้อได้จริงนะฮะ ผิดข้อได้จริงว่า ครับ
แล้วพอดีเจอยาเสพติด เจอยาเสพติดเนี่ยก็ ตั้งข้อหากว่าจะตั้งข้อหากว่าจะเสนอสารออกหมายจับ
ก็รู้สึกผ่านมาเดือนมั้งผมจำได้ นะฮะรวมไปถึงการไปตรวจค้นบ้านนะ
ครับของในตู้ห่าวก็ผ่านมาเดือนหนึ่งมัน จะเจออะไรล่ะครับ ครับ
นะฮะอันนี้อันหนึ่งมันก็เป็นอะไรที่ประชาชนเขาก็มองว่าฮะ
ก็ก็ฟังดูก็จากคุณชูวิทย์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ผู้ช่วยผบตรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทำไมระดับนี้เขาไม่บูรณาการข้อมูลกันก่อน
แล้วถึงจะเผยแพร่ออกมาผ่านสื่อเพราะคนรู้สึกมันงงงสับสนข้อมูลขัดแย้งกันเอง
ใครมีอำนาจที่แท้จริง ระหว่าง รองผบตรกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พบตรนั้นสูงสุดแน่นี่กำลังจะมีอัยการมาเกี่ยวข้องกันอีก
นะฮะถ้าไม่มีคำสั่งอะไรเป็นพิเศษนะฮะจริงเนี่ย
พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบก็คือหัวหน้าสถานีตำรวจนะฮะ นะครับ
มันเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรด้วยนะครับ
คุณชวิกาจี้นะฮะหลังจากที่รู้สึกไม่ไว้วางใจตำรวจแล้วนะฮะ
ก็จี้แล้วว่าให้อายการเข้ามาเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ
ตามปวิอาญามาตรายี่สิบคดีเกิดนอกราชอาณาจักร
แต่ทางตำรวจเขาบอกไม่ใช่มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องนอกราชนาจักร
อย่างนี้ผมถามแทรกตรงนี้เลย
การเป็นหรือไม่เป็นคดีข้ามชาติคดีนอกราชนาจักรเนี่ย
มันสำคัญต่อรูปคดีมากน้อยแค่ไหน
สำคัญมากเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นคดีนอกราชนาจักรนะฮะ
ที่เกิดนอกราชอาณาจักรนะฮะมีการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรเนี่ย
การจะอายการสูงสุดจะเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับ
อายการสูงสุดเลยนะฮะเพราะถ้ามันจะเป็นไม่เป็นเนี่ย
มันอยู่ที่ข้อเท็จจริงไม่ได้อยู่ที่ตำรวจจะรายงานไปให้อศหรือไม่
มันอยู่ที่ข้อเท็จจริงนะฮะประเด็นก็คือว่าอศเนี่ยนะฮะ
สำงานการสูงสุดเนี่ยเขาก็ไม่ทราบนะฮะจริงเขาดูข่าวเขาก็ไม่มั่นใจ
เป็นหรือไม่เป็นก็นั่งรอตำรวจรายงานอย่างเดียว
ข้อเท็จจริงเนี่ย จะเอามาจากไหนเอามาจากพนักงานสอบสวนถูกไหมครับนะหลายคดีเคย
เวลานี้ก็รอพนักงานสอบสวนอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้มี คุณชีวิต ไปที่ พนักงานสอบสวนตอนนี้ ก็คือ
คือ สังกัดอยู่กับกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโท สุรเชษฐ์ นั่นดูอยู่ข้างบน ตำรวจครับใช่
ครับ ใช่ฮะเขา บอกไม่เป็นนี่ฮะ สุรเชษฐ์ เออ แต่ผบบอกผบตรบอกว่า ฮะ ฮะ เอ อฮะ
อาจจะเป็นมีบางส่วนเป็นก็งงไหมครับหน่วยงานเดียวกันพูดกันคนละทาง
สำคัญนะฮะ เพราะว่า ถ้าเป็น โทษฮะ ฮะตอนนี้พนักงานสอบสวน ที่นั่ง ที่นั่งที่นั่งสอบสวนนั่ง
พิมพ์สำนวนนั่งกันอยู่วันต่อวันเนี่ย คือชุดไหน
ผมก็ไม่ทราบว่าชุดไหนนะฮะเขาคงแบบไม่ไม่รู้ว่าตั้งคำสั่ง
ออกคำสั่งและลักษณะอย่างไรนะฮะ คนที่มาให้ข่าวให้อะไร
นี่ถือเป็นพนักงานสอบสวนเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ผู้รับผิดชอบหรือไม่ก็ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่เวลาเนี้ยผมก็นั่งเอ่อ
มั่นใจแล้วล่ะว่ามันเป็นคดีที่มีส่วนเกิดนอกราชนาจักร
เป็นอำนาจสอบสวนนะเป็นความรับผิดชอบของอสสเลยนะฮะ
ส่วนอพศจะมอบอายการคนใดหรือมอบต่อมอบให้พนักงานสวน
สอบสวนก็ได้นะฮะแต่นะฮะทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของพนักงานสอบสวนนะฮะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ตำรวจสอบสวนแล้วก็เอาอายการร่วมมา
มาร่วมหารือมามามาปรึกษาอย่างนี้ไม่ไม่ถูกต้องนะฮะ
พบตรพบตรพบตรควรจะมีบทบาทยังไง
ในในช่วงเวลาแบบนี้ ตัวต้องทำรายงานไปเลยครับ
ทำหนังสือแจ้งไปเลยฮะถ้าอายการสูงสุดนะฮะ
ไม่เห็นไม่ดูข่าวไม่ทราบเองไม่ทำอะไรเองนะฮะ
เรื่องคดีต่างที่เกิดขึ้นในประเทศเรานะฮะ
ไหนที่มันเป็นคดีนอกราชอาณาจักรนะฮะก็มีหน่วยที่จะตรวจสอบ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

อันนี้เป็นเรื่องที่ตำรวจทำกันมาตลอดนะครับ

อายการฟ้องไม่ได้หรืออายการว่าฟ้องมั่วมันไป

เพราะ หลักฐานไม่เพียงพอหลักฐานไม่พอ ก็จะโดนด่า

ยิ่งถ้าทำโดยสุดไม่โดยอาจจะ
สุจริตไม่ได้เรื่องต้องรับเงินอย่างเดียวนะครับ
คนนั้นขอมาคนนี้เกรงใจคนนั้นบอกเอาเท่านี้เอาเท่านั้นเอาแค่นี้
อย่าไปเปิดอันนู้นมากมาย
นะฮะเราไม่มีทางจะไปควบคุมเขาได้หรอกฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในมือของตำรวจครับเชิญนะ
ได้ข้อคิดแล้วครับขอบพระคุณครับ
ขออภัยที่ต้องถามแทรกเพราะเวลามีจำกัด
แต่ได้ประเด็นละแต่ได้ประเด็นละ

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณดอมครับคุณขวัญครับ